ผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นำข้าราชการตำรวจ
ในสังกัดนะครับไปลงนามแสดงความอาลัยพระบาท
สมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชรวมทั้งสวาย
สักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
และถวายสัตย์ปฏิญาณตนเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ครับ
พลตำรวจตรีกรชัยคล้ายคลึงผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
เป็นประธานในการนำข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
กว่า สองร้อย นาย ร่วมลงนามแสดงความอาลัย และถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมร้องเพลงสดุดีมหาราชา
และกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนและประเทศชาติ
ก่อนจะยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีครับ
พลตำรวจตรีกรชัยบอกว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยให้กับข้าราชการตำรวจไทยมาเป็นเวลาช้านาน
พระองค์เคยมีพระราชปฏิสันถารถึงตำรวจ ซึ่งทำให้เกิดความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมาก
ดังนั้นทุกอย่างที่จะสามารถทำได้ เพื่อถวายงานให้กับพระองค์
ก็พร้อมจะยินดีทำเห็นได้จากโครงการต่างๆของตำรวจ
ที่ถูก ก่อร่างสร้างตัวขึ้น ถูกริเริ่มขึ้นเพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และขอน้อมนำพระราชดำรัฐมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต

ข้าราชการตำรวจส่วนหนึ่งได้แปรแถวเป็นรูปลิฟต์บิ้น
แล้วนั่งลงกราบพระบรมชายาลักษณ์ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อย่างหาที่สุดมิได้ครับ